ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อน
ก่อนที่จะมีการชุมนุมทางการเมืองครั้งใหญ่
ในช่วงเดือนกรกฎาคม
เราต้องยอมรับความจริงกันในสภาแห่งนี้ครับว่า
เรานึกไม่ออกจริงๆว่าจะแก้รัฐธรรมนูญกันอย่างไร
ทั้งที่พักการเมืองส่วนใหญ่ที่เข้ามาในสภาแห่งนี้
เมื่อครั้งหาเสียงล้วนมีความเห็นกันไปในทิศทางเดียวกันว่า
รัฐมนูลฉบับนี้เป็นรัฐมนูลที่มีปัญหาต่างๆมากมาย

ประเทศไทยก็จะต้องพบกับวิกฤตทางการเมืองเป็นแน่

ก็พบว่าความกังวลดังกล่าวเป็นเรื่องจริง
การชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชน
ที่ออกมากันมากมายหลากหลายจังหวัดคือเครื่องยืนยัน
อย่างดีว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล

กำลังเผชิญกับทางตัน
ไม่ว่าจะเป็นทางตันในเรื่องของความชอบธรรมของรัฐบาล
ที่มีที่มาจากการเลือกด้วยกระบวนการที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
ทางตันในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน
ไม่ว่าจะทั้งในทางการเมืองหรือในทางเศรษฐกิจ
หรือทางตัน ในการหาทางออกของปัญหาของประเทศ
เพราะกลไกต่างที่มีอยู่ในรัฐมนุนฉบับนี้
ล้วนแต่มีไว้เพื่อค้ำจุนรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันโอชาและพวก
ให้เป็นรัฐบาลต่อไปเรื่อย
แม้ว่าจะขาดความชอบทำและสร้างปัญหาต่างเอาไว้มากมายก็ตาม
สามทางตันนี้จึงนำไปสู่การชุมนุมทางการเมืองของพี่น้องประชาชน
กลายเป็นวิกฤตปัญหาของประเทศที่ไม่มีทีท่าว่าจะจบลงอย่างไร
วันนี้สถานการณ์ของบ้านเมืองมันจะเปลี่ยนจากเดิมไปมากแล้ว ผมก็ยังมีความหวังว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะนำไปสู่การผ่อนคลายสถานการณ์
และนำทุกฝ่ายเข้ามาพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
มันอาจจะไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้
แต่อย่างน้อยที่สุดรัฐสภาก็ควรจะได้ทำหน้าที่ของตัวเอง
อย่างดีที่สุดเพื่อให้มั่นใจว่าสังคมไทยจะแก้ปัญหาความขัดแย้ง
อย่างมีสติไม่สร้างความเกลียดชังแม้จะมีความเห็นแตกต่างกันก็ตาม
เพื่อไปถึงจุดนั้นรัฐสภาจะต้องพิจารณาร่างแก้ไขรัฐมนูลทุกฉบับด้วยหลักการสามข้อ
ข้อที่หนึ่งสมาชิกรัฐสภาจะต้องไม่เติมฟืนเข้ากองไฟ
ผ่านการใส่ร้ายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเช่นกล่าวหาว่าเป็นการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
หรือพยายามทำประวิงเวลาทุกวิถีทางให้การแก้ไขรัฐมนูลเป็นไปโดยล่าช้าที่สุด
หรือการดึงองค์กรอย่างศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาใช้เพื่อล้มกระดานในอนาคต
หลักการข้อที่สอง เราต้องยอมรับว่าลำพังแค่เพียงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคฝ่ายค้าน
รัฐบาลที่ให้ตั้งสสรนั้น กว่าจะบรรลุเป้าหมาย ก็ต้องใช้เวลาที่ยาวนาน
กว่าจะมีรัฐมนูลฉบับใหม่พลเอกประยุทธ์ก็อยู่สร้างปัญหาต่อไปเรื่อย
ครบวาระสี่ปี
ดังนั้นการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐมนูลจึงจำเป็นต้องมีการแก้ไขรายมาตรา
เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีปัญหากำลังเกิดขึ้น
เช่นอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของสว.
ที่ต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาว่า

ก็ลังแต่จะเป็นการทำให้ประเทศชาติลุกเป็นไฟ
ดังนั้นยกเลิกไปเสีย
พิสูจน์ให้เห็นถึงความจริงใจในการแก้รัฐมนูล
หลักการข้อที่สามมีความสำคัญมาก
คือร่างแก้ไขรัฐมนูลโดยฉบับของประชาชน
จะต้องถูกให้ความสำคัญมากที่สุด
เพราะนี่คือพลังของประชาชนที่เห็นว่าการแก้ไขปัญหา
ของประเทศผ่านกลไกรัฐสภามันไม่ประสบความสำเร็จ

พวกเขาจึงลุกขึ้นมาเพื่อส่งเสียงในการหาทางออกให้กับประเทศ
ใครที่เคยทำงานเคลื่อนไหวภาคประชาชนย่อมรู้ว่า
กว่าที่ผู้คนจะรวมตัวกันเข้าชื่อกันเกือบแสนคนไม่ใช่เรื่องง่าย
พวกเขามุ่งมั่นและพยายามถึงเพียงนี้แล้ว
อย่าทำลายความหวังของประชาชนอีกเลย
เมื่อเราผ่านหลักการสามข้อนี้แล้ว
ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในทันทีคือการเปิดพื้นที่พูดคุยกันอย่างมีสติบนเนื้อหาและข้อเท็จจริง
ซึ่งต่อจากนี้ผมจะอธิบายให้เห็นถึงความกระจ่างในมิติต่าง
เพื่อให้เห็นว่าการใช้กลไกรัฐสภาเพื่อแก้ปัญหาของประเทศชาตินั้นเป็นไปได้
ประเด็นข้อที่หนึ่ง ข้อโต้แย้งว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นทำไม่ได้
เพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดเอาไว้ โดยอ้างว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนั้นเป็นของประชาชนชาวไทย
การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จึงต้องทำประชามติถามประชาชนเสียก่อนว่าเห็นกันอย่างไร
รัฐสภาในฐานะที่เป็นองค์กรผู้ใช้อำนาจนิติบัญญัติซึ่งเป็นอำนาจที่รับมาจากรัฐธรรมนูญอีกทีหนึ่ง
ไม่สามารถที่จะใช้อำนาจเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งเป็นเสมือนการทำลายรัฐธรรมนูญที่ประชาชนสถาปนาขึ้นมา
ในประเด็นนี้ผมขอเรียนว่า ประชาชนชาวไทยเป็นเจ้าของอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญจริง
และรัฐสภาก็เป็นฝ่ายนิติบัญญัติที่มีอำนาจหน้าที่ในการใช้ไปตามกรอบที่รัฐธรรมนูญกำหนดจริง
แต่ประเด็นก็คือในการทำหน้าที่ของรัฐสภาเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ย่อมถือได้ว่ารัฐสภากำลังทำหน้าที่แทนปวงชนชาวไทยผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย
เป็นเจ้าของอำนาจสถาปนารัฐมนูล
รัฐสภาจึงชอบที่จะใช้อำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใดได้
เสมือนเหมือนกับพี่น้องประชาชนชาวไทยเป็นผู้ใช้อำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือจัดให้มีรัฐธรรมนูญใหม่นั่นเอง
ส่วนประเด็นว่าเพราะเหตุใดจึงไม่มีบทบัญญัติใดที่กำหนดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
นั่นก็เพราะว่าในการร่างรัฐมนูล ผู้ร่างทุกคนก็ล้วนฝันอยากให้รัฐธรรมนูญที่ตัวเองร่างเป็นฉบับถาวรทั้งสิ้น
ไม่มีการกำหนดเอาไว้ล่วงหน้าหรอกครับว่าจะต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในอนาคตมาแทนที่
ฉันใดก็ฉันนั้นรัฐธรรมนูลก็ไม่เคยกำหนดว่าถ้ารัฐประหารแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องทำกันอย่างไร
เพราะผู้ร่างรัฐธรรมนูลทุกคนก็ไม่คาดหวังว่าเมื่อเกิดการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญแล้วจะเอารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เข้ามาแทนที่เช่นเดียวกัน
ดังนั้นนวัตกรรมในการที่ทำกันอยู่อย่างเช่นตัวอย่างในปีสามสี่ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญบางมาตราเพื่อเปิดช่องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ซึ่งในวันนี้รัฐสภาของพวกเราก็กำลังทำในแบบเดียวกันอยู่นี้เอง
ส่วนว่าจะให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเสียก่อนดีไหม ว่ารัฐสภามีอำนาจในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรนั้น
ผมก็ต้องเรียนว่าในการตีความรัฐธรรมนูญนั้น องค์กรตามรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการตีความรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น
รัฐสภาในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรตามรัฐธรรมนูญย่อมมีอำนาจในการตีความรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน
ยิ่งการตีความในเรื่องดังกล่าวเป็นการตีความถึงขอบเขตอำนาจของตนเอง
รัฐสภาย่อมมีอำนาจในการวินิจฉัยได้เอง ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้องค์กรตามรัฐธรรมนูญอื่นมาชี้แทนรัฐสภาว่ารัฐสภามีอำนาจในการวินิจฉัยแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่
ซึ่งหากเราปล่อยให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาวินิจฉัยอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาจะนำมาซึ่งปัญหาด้วยกันสองประการ
ซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในหลายกรณี มีแนวโน้มที่จะ ขยายเขตอำนาจแดนอำนาจของตนเอง จนอาจก่อปัญหาทั้งในทางการเมืองและในทางรัฐธรรมนูญ
ตัวอย่างที่สำคัญก็คือกรณีคำวินิจฉัยที่ สิบแปดขีดยี่สิบสองทับห้าห้า ที่มีผู้ร้องตามมาตรา หกสิบแปด ว่าการร่างรัฐธรรมนูญในยุคนั้นเป็นการล้มล้างการปกครอง
ศาลตีความว่า ตัวเองมีอำนาจรับคำร้องดังกล่าวโดยไม่ต้องผ่านอัยการสูงสุด
ซึ่งเป็นการวินิจฉัยที่เกินเลยจากถ้อยคำของมาตรา หกสิบแปด ไปมาก
ภาแต่การยื่นดังกล่าวจะส่งผลเป็นการทำลายระบบรัฐสภา
ได้รับผลร้ายมากกว่าผลดี
ผมขอยืนยันว่าในฐานะที่ท่านทั้งหลายเป็นสมาชิกรัฐสภา
โปรดใช้ความรู้ความสามารถของท่านเองในการพิจารณาเรื่องนี้
อย่าปล่อยให้องค์กรอื่นโดยเฉพาะองค์กรที่มีความชอบทำในทางประชาธิปไตยที่ต่ำมาก
อย่างสารมนูลเข้ามาแทรกแทรงการทำหน้าที่ของรัฐสภาเลยครับ
ประการที่สอง การให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามามีอำนาจวินิจฉัยในกรณีนี้
อาจจะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านกระบวนการที่สันติวิธีโดยรัฐสภา
ถูกล้มกระดานทั้งกระดาน
เหตุว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากระบวนการร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดที่ทำกันมาไม่

ซึ่งในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย อาจจะเป็นกรณีที่เราพิจารณากันในวาระที่สอง
อาจจะเป็นกรณีที่เกิดขึ้นหลังจากผ่านประชามติไปแล้ว
หรืออาจจะเป็นกรณีที่สสรจัดทำร่างรัฐมนูลฉบับใหม่เสร็จแล้ว

เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วผลที่ตามมาก็คือเราต้องกลับมานั่งทำรัฐธรรมนูญกันใหม่
ซึ่งในวันนั้นอาจจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้
ถามว่าพวกเราในฐานะที่เป็นสมาชิกรัฐสภาจะรับผิดชอบกับสถานการณ์แบบนั้นได้หรือครับ
นั่นไม่ใช่แค่การสุมฟืนในกองไฟ
แต่นั่นคือการลาดน้ำมันในกองเพลิง
ประเด็นที่สองที่เป็นข้อถกเถียงว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้
เป็นการมอบอำนาจให้องค์กรอื่นมีอำนาจในการแก้ไขรัฐมนูล
ซึ่งขณะเดียวกันรัฐสภาก็มีอำนาจในการแก้ไขรัฐมนูลเช่นเดียวกัน
เท่ากับว่าเราจะมีองค์กรแก้ไขรัฐมนูลในเวลาเดียวกันถึงสององค์กรหรือไม่
ผมต้องเรียนว่าร่างรัฐมนุนทั้งของฝ่ายค้านรัฐบาลรวมถึงภาคประชาชน
เป็นการแก้ไขรัฐมนูลรายมาตราเพื่อเปิดทางให้มีการตั้งสอสร.
ซึ่งในการจัดตั้งสสรขึ้นมาก็เป็นการจัดตั้งขึ้นมาในแบบที่เราทำมากันแล้วในอดีต
มีจุดประสงค์ก็คือเปลี่ยนผ่านรัฐมนูลที่ไม่มีความชอบทำในทางการเมือง
ไปสู่รัฐมนูลที่มีความชอบทำมากกว่า
การตั้งสสรจึงเป็นภารกิจเพื่อให้มีรัฐมนูลฉบับใหม่
ตามที่รัฐมนูลที่ผ่านการแก้ไขแล้วได้กำหนดขึ้น
ถามว่าเช่นนี้แล้วเท่ากับรัฐสภาได้มอบอำนาจของรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ให้กับองค์กรมืออื่นหรือเปล่า

รัฐสภายังคงมีอำนาจในการแก้ไขรัฐมนูลอยู่
และหากว่าเมื่อเรามีสสรแล้ว
รัฐสภาก็สามารถแก้ไขรัฐมนูลอยู่ต่อไป
จนกว่าสสรจะคลอดรัฐมนูลฉบับใหม่ออกมา
ซึ่งเราต้องยอมรับว่ากระบวนการของสสรนั้นใช้เวลา

ในระหว่างทางนะครับการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรี

เราก็อาจจะประสบปัญหาที่มีความจำเป็นในการจะต้องแก้ไขรัฐมนูล
นั่นจึงเป็นอำนาจหน้าที่ที่เรายังมีอยู่
และก็แก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองได้

การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะกระทบ ต่อพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ไม่ได้
ซึ่งประเด็นนี้สมาชิกรัฐสภาบางท่านมีความกังวลอยู่มาก

ในการแก้ไขรัฐมนูลที่ผ่านมา
การแก้ไขหมวดหนึ่งหรือหมวดสอง
หรือมาตราอื่นที่เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นั้น
ในทางประวัติศาสตร์แล้วมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา

การที่สมาชิกรัฐสภาเห็นว่าพระราชอำนาจควรคงเดิม
ดังที่ปรากฏในรัฐมนูลปี หกสิบ

เป็นความเห็นที่ท่านต้องเอาไปรณรงค์เพื่อทำให้สสรเห็นด้วยกับท่าน
แต่ท่านไม่ควรกำหนดเป็นกรอบให้สสลไม่สามารถพิจารณาเรื่องเหล่านี้ได้
เพราะเท่ากับว่าสสลซึ่งเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ใช้อำนาจแทนพี่น้องประชาชนเพื่อสถาปนารัฐมนูล
ไม่มีอำนาจที่เด็ดขาดในการจัดทำรัฐมนูล
หมายความว่าประชาชนไม่ใช่ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง
ซึ่งเป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยที่ถือว่าประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด
ส่วนการที่ท่านบางท่านนะครับกังวลว่าเช่นนี้แล้วสสรจะยกร่างรัฐธรรมนูญจนถึงขนาดเป็นระบอบมหาชนรัฐ
หรือสาธารณรัฐอย่างเช่นในประเทศฝรั่งเศสหรือไม่

เพราะมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบห้า ได้กำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง
และรูปของรัฐไม่สามารถเกิดขึ้นได้

เพื่อให้เกิดความกระจ่างอย่างถึงที่สุดต่อประเด็นนี้
ผมขออนุญาตนำบางส่วนของเอาคำอภิปรายของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท
ซึ่งเป็นปัญญาชนหัวก้าวหน้าที่ได้อภิปรายในการร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพัน
เพื่อนำมาเตือนสติฝ่ายอนุรักษ์นิยมในยุคหลังที่มีความกังวล ในพระราชอำนาจดังนี้ครับ
การรักษาไม่ใช่ ให้อำนาจ เพราะให้อำนาจก็ต้องใช้ เมื่อใช้แล้วก็ต้องมีการเถียง
เพราะเหตุชะนี้เราต้องใคร่ครวญให้ตระหนัก
ข้าพเจ้าเห็นว่า พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้ระบอบรัฐธรรมนูญจะยั่งยืน
เป็นที่เคารพสักการะก็ต่อเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงแต่พระคุณไม่ใช่พระเดช
ปกเกล้าไม่ใช่ปกครอง ถ้าเมื่อไหร่พระมหากษัตริย์ทรงปกครอง
เมื่อนั้นความไม่พอใจก็ย่อมจะเกิดขึ้น
ท่านประธานครับด้วยความเคารพด้วยความสัตย์จริง
สิ่งที่พวกเรากำลังทำมีความสำคัญยิ่งนัก
เป็นความสำคัญที่จะส่งผลต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ว่าจะเดินไปข้างหน้าได้หรือไม่
วันนี้อยู่ที่พวกเราแล้วครับว่าจะตัดสินใจกันอย่างไร
ขอให้พวกเราใช้สามัญสำนึกในการแก้ไขรัฐมนูล
ขอให้พวกท่านวางคำสั่งใดที่สั่งพวกท่านเอาไว้ข้างหลัง
แต่ได้โปรดฟังเสียงของประชาชนที่อยู่เบื้องหน้าพวกท่าน
หนทางข้างหน้าของประเทศชาติจะสว่างสดใสหรือมืดมน

ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไม่ตกนรกไปด้วยกันอย่างที่ผ่านมา
และสุดท้ายนี้ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ประชาชนเป็นคนเลือกผมมา
มารดาของผมไม่ได้ชื่อเผด็จการ
บีดาของผมไม่ได้ชื่อคอสช.
และที่สำคัญชาติคือประชาชนขอบคุณ